ในหลวงในความทรงจำของครูเคสนะคะ จริงๆแล้วในฐานะที่เป็นครูเนี่ย
เขาต้องบอกว่าพระองค์นั้นเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ
เท่าที่ครูเคสได้มีโอกาสได้ได้ได้ได้เรียนรู้นะคะ
ที่ว่าพระองค์เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น
เพราะว่า ดิฉันก็ยังไม่เคยเจอครูท่านใดนะคะ
ที่เป็นครูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดปีทำงานตลอดเวลา
ไม่เคยหยุดพัก แล้วที่สำคัญพระองค์เป็นครูที่ทำตนเป็นตัวอย่างอย่างแท้จริง
พระองค์ไม่ใช่ครูที่แค่จำตำรับตำราหรือว่าศึกษาค้นคว้าแล้วนำมาพูด
แต่ว่าพระองค์ท่านนั้นได้เป็นผู้ที่ลงมือปฏิบัติจนรู้แจ้งรู้จริง
นะคะแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับพวกเรานะคะประสบนิกรของพระองค์ให้เข้าใจได้อย่างง่ายๆนะคะ
สิ่งที่ครูเคสได้นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตตลอดเวลานะคะตั้งแต่ที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์เนี่ยนะคะ
ก็จะมีหลักการทรงงานบางข้อนะคะที่ครูเคสประทับใจแล้วก็ยังใช้อยู่ตลอดเวลานะคะ
หลักการข้อแรกนั้นคือหลักการที่ ในหลวงบอกว่าให้เราระเบิดจากข้างใน
การที่คนเราจะทำอะไรได้ดีจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากในใจของเรานะคะ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย คำว่าเริ่มจากข้างในหรือว่าระเบิดจากข้างในเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วมักจะคิดถึงตัวเองเป็นหลัก
ถ้าเผื่อว่าคนเราจะทำอะไรให้ได้ดีแล้วเนี่ยแล้วก็เอาตัวเองเป็นหลัก
เช่นฉันจะตั้งใจทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้ตัวฉันประสบความสำเร็จ
นะคะครูเคสก็ได้เรียนรู้แล้วก็พบเห็นกับตัวเองนะคะว่าถ้าเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งแล้ว
เรามักจะไม่ค่อยสำเร็จค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดถึงตัวเราเองนะคะ ก็จะทำให้เราตาบอดและมองไม่เห็นผู้อื่น
ซึ่งในหลวงนั้นได้เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะว่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทำนั้น
พระองค์ไม่เคยนึกถึงตัวพระองค์เองเลยนะคะในงานการต่างๆนะคะ
ท่านจะคิดถึงประสบนิกรของท่านตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเมื่อคิดถึงผู้อื่นแล้วนะคะ จากนั้นท่านใช้พลังที่อยู่ภายในจิตใจของท่าน
ซึ่งเป็นพลังซึ่งเปี่ยมไปด้วยความเมตตา
พลังอันนี้แหละค่ะเมื่อระเบิดออกมาจากภายในแล้วเนี่ยท่านก็สามารถช่วยเหลือผู้คนได้เป็นจำนวนมากนะ
ซึ่งก็ทำให้พวกเราชาวไทยนั้นก็อยู่กันอย่างร่มเย็นแล้วก็สงบสุข
นั่นก็คือเอ่อสิ่งแรกเลยที่ครูเคทได้เรียนรู้จากพระองค์
แล้วก็พยายามที่จะนำมาใช้กับตัวเองนะคะ
นั่นก็คือการไม่ยึดติดกับตำรา
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะมักจะชอบอ้างทฤษฎีนะคะ
อ้างอะไรที่ที่ที่ไปเห็นไปไปอ่านไปจำไปอะไรมา
ถามว่าทำไมคนเราถึงจะต้องอ้างทฤษฎีนะคะ
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยกลัวว่าถ้าเราทำผิดหรือว่าเราทำไม่ดี

ดังนั้นพวกเราก็เลยนิยมที่จะอ้างอ้างคำพูดคนนั้นคนนี้
อ้างตำรับตำราอ้างทฤษฎีอะไรต่าง
แต่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น
ท่านทรงเป็นครูที่เป็นตัวอย่างสำหรับครูเคสเลยนะคะ
ว่าทุกอย่างที่พระองค์ท่านทำนั้น พระองค์ไม่ได้อ้างตำราค่ะ
แต่ว่าพระองค์นั้นเองคือตำราที่ไม่มีใครลบล้างได้นั่นเอง
เพราะว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ลงมือศึกษา
ด้วยการลงมือทำลงมือปฏิบัติอย่างอย่างแท้จริงนะคะ
และเมื่อท่านลงมือปฏิบัติแล้วเมื่อท่านเห็นจุดอ่อน
ท่านก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนนั้นของท่านได้ด้วย
เพราะฉะนั้นดิฉันจึงชอบหลักการทรงงานข้อนี้ของท่านมากนะคะ
คือท่านไม่ยึดติดกับตำรานะคะ
อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการประชาพิจารณ์
ตรงนี้เนี่ยครูเคสในฐานะที่เป็นครูแล้วก็เป็นนักวิชาการเนี่ย
ก็พบว่าคนไทยเราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะไม่ชอบให้คนอื่นมาวิจารณ์นะคะ
แล้วก็ถ้าใครมาวิจารณ์ก็มักจะแบบว่าเกิดอารมณ์นะคะ
เราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมนะคะ
แต่ว่าครูเคสไม่เคยเห็นในหลวงนั้นมีอารมณ์เลยค่ะ
คือพระองค์ท่านไม่เคยโกรธท่านไม่เคยกริ้วกับใครเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องถือว่ากฎข้อนี้คือ
ท่านทรงเป็นผู้ที่นำเรื่องการประชาพิจารณ์มาใช้ได้
อย่างที่ไม่มีที่ติเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะพูดอะไรพระองค์ท่านจะรับฟังรับฟัง
แล้วนำมาคิดคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็ลงมือปฏิบัติ
แล้วก็หาทางออกที่ถูกต้องนะคะ
อีกกฎข้อหนึ่งซึ่งครูเคสชอบมากเลยนะคะ
แล้วก็ได้ได้นำน้อมพระราชดำรัสข้อนี้แล้วก็นำมาใช้กับชีวิตนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการพึ่งพาตนเองนั่นเองค่ะ
ตลอดชีวิตนี้นะคะครูเคสก็พบว่า
ตัวเองก็เป็นคนที่ชอบพึ่งพาผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ
ทำอะไรไม่ได้ก็จะไปร้องงองแงให้คนนู้นคนนี้เขาช่วยนะคะ
แต่ว่าครูแค่ได้เรียนรู้จากพระองค์ท่านมากนะคะ
ในตลอดระยะเวลาที่เป็นประสงค์นิกรของพระองค์
ครูเคสพบว่าพระองค์ท่านเป็นผู้ที่พึ่งพาตัวเองนะคะ
ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นพระองค์จะเป็นผู้ที่พึ่งพาตัวเอง พระองค์ไม่เค
ญหาไปให้ผู้อื่นเลยนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ก็เลยทำให้ครูเคสเริ่มเปลี่ยนตัวเองนะคะแล้วก็พยายามที่จะดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะคะในเรื่องของการพึ่งพาตัวเองค่ะ
แล้วก็กฎข้อสุดท้ายนะคะที่ที่ครูเคสชอบมาก
แล้วก็อยากจะทำให้ได้แต่ว่าคงไม่มีปัญญา
คงไม่มีความสามารถที่จะทำได้เหมือนกับพระองค์ท่านนะคะ
ก็คือว่าครูเคสคิดว่าพระองค์ท่านน่าจะเป็นบุคคล
คนเดียวที่ครูเคสเห็นที่เป็นมนุษย์ปุถุชนเนี่ยนะคะ
พระองค์ท่านเป็นบุคคลที่ไม่มีอัตตาค่ะ
จริงๆแล้วอัตตาเนี่ยนะคะทำให้พวกเรานั้นมีความทุกข์
แต่ว่าพวกเราก็ไม่รู้ตัวเราก็มักจะสร้างอัตตาเอาไว้นะคะ
เช่นสมัยก่อนสมัยสาวๆเนี่ยครูเคสก็จะมีอัตตา
เช่นฉันเป็นครูนะฉันก็จะต้องมีความรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้
ฉันจะไม่ผิดถ้ามีใครมาวิพากษ์วิจารณ์เราอาจจะโมโหใช่ไหมคะ
แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่า
พระองค์ท่านเป็นผู้ที่ไม่มีอัตตานะคะ
เพราะฉะนั้น หลักการทรงงานข้อนี้เนี่ยครูเคส ชอบมาก
แล้วก็จะน้อมรับและจะพยายามทำนะคะ
กับการดำเนินชีวิตให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
ก็ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่มีพระองค์อยู่แล้ว
แต่ว่า หลักการทรงงานของพระองค์ก็ยังอยู่กับพวกเรา
แล้วเขาครูเคก็คงจะ ช่วยกันเผยแพร่หลักการทรงงานของพระองค์
ตามวิธีการของพระองค์ นั่นก็คือไม่ใช่ดีแต่พูด
แต่จะลงมือทำให้เป็นตัวอย่างกับคนทุกๆคนค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกๆคนนั้นมาร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
ทำให้เป็นตัวอย่าง อย่าดีแต่พูดค่ะ